ไปที่นครศรีธรรมราชนะฮะผู้ชายคนหนึ่งเขาก็มีศักดิ์เป็นเป็นอาหลานกัน
อยู่ในบ้านเดียวกันนะฝ่ายอาเนี่ยไม่รู้หลอนอะไร
ไม่รู้เมาอะไรทะเลาะกับหลานไล่หลานออกไปนอกบ้าน
หลานก็เฮ้ยเห็นอาอารวาสก็เลยเอามือถือมาถ่ายคลิปแล้วก็เถียงกันไป
แล้วก็แยกย้ายกันไปแต่วันต่อมาครับอายังมีความเขาเรียกว่าโกรธอยู่ในใจ
ตามไปที่บ้านของหลานหลานนั่งกินข้าวอยู่เอาถ้วยข้าวเนี่ย
ตีหัวหลานเลือดอาบเลยเออเนี่ยฮะแล้วบอกเฮ้ยถ่ายคลิปทำไมก็โวยวายแบบนี้
สุดท้ายหลานเนี่ยเลือดอาบนอนจมกองเลือดแบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือครับนายคนนี้อยู่ที่ตะบนบางรูป
อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคนเจ็บคือนายอาทิยาอายุสามสิบหกปี
เลือดอาบเลยเดินถ้วยข้าวเนี่ยกระแทกหน้าตีหน้ากันไป
นอนอยู่หน้าบ้านกู้ภัยก็ไปช่วยทำแผลก่อนนะครับ
ต่อมาตำรวจสพทุ่งใหญ่เดินทางไปสอบสวนนะฮะ
นางสาวรัดดาวันอายุสี่สิบปีเป็นแฟนของคนเจ็บนะฮะ
ก็คือแฟนของเขานะฮะมาโวยวายโวยวายไล่อาธิยาเนี่ยคนเป็นหลานให้ออกจากบ้าน
ก็ทำให้ตัวอาธิยาเนี่ยหยิบโทรศัพท์มือถือมาอัดคลิปเอาไว้
ทะเลาะทะเลาะกันเพื่อนบ้านเอ่ยญาติเอ่ยก็มาห้ามปรามทั้งสองคนแยกย้ายกันไป

เมื่อวาน ยี่สิบสอง กันยายน รัตดาวันบอกว่าคือตัวเองกับแฟนเนี่ยก็เพิ่งกลับจากสวนปาล์ม
นั่งกินข้าวกันอยู่ที่บ้านอยู่อาเนี่ยเดินมานะฮะมากับเมียเขา

อาก็คือปรีมาเอาถ้วยกระเบื้องที่กินข้าวอยู่
ทุบหัวทุบหัวทุบหน้าเลยทุบหลายครั้ง
ส่วนจอยที่เป็นภรรยาของอาเนี่ยก็ปรีเข้ามาตบหน้าเธอ
แล้วก็กลับไปเธอก็งงว่าทำไมทำไมอากับเมียของอาถึงทำกับเขาแบบนี้นะฮะ
อัดคลิปเรื่องอะไรอะที่ไปอัดเขา

ส่วนคนเจ็บเนี่ยล่าสุดก็พอให้การได้บอกว่าโอ้โหผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมโดนตีด้วยอะไรอะนะวูบไปเลยมาฟื้นอีกทีก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
แต่ยืนยันว่าจะเอาเรื่องกับอาอย่างถึงที่สุด
คือขณะที่ไปถึงโรงพยาบาลเลือดไหลไม่หยุดเลย

ส่วนทางคดีตำรวจได้สอบปากคำพยานทุกคนแล้ว
เดี๋ยวรอให้คนเจ็บหายดีก่อนดีขึ้นก่อน
และจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับอาและเมียของอาต่อไป
ข้อหาทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บแบบนี้ครับ